กลับมากับข่าวใส่ไข่ดาวรุ่งฝ่ายชายดาวรุ่งฝ่ายหญิงจบไปแล้ว

ดาวรุ่งผีพุ่งใต้

มีข่าวเยอะกว่าดาวรุ่งฝ่ายหญิงฝ่ายชาย

เอาเลยตามสบายหกสิบสามอายุผ่านไป
แต่ดาวรุ่งผีพุ่งใต้ตั้งแต่ข่าวใส่ไข่
มีขอยกตำแหน่งให้กับนางคนนี้

ไฮโซม่านฟ้าขายรถขายกระเป๋าเช่ารถชุดลาตี

ต้องมอบตำแหน่งกันก่อนสักครู่

น้องอ้อมใส่สะพายให้เข้านี่เลย

ดาวรุ่งผีเสื้อใต้

ครับประกาศผิดประกาศผิดไม่ใช่ ไม่มี

ถูกต้อง เชิญค่ะ เชิญ ตรงไหนดี

มามา ถามความรู้สึกกับตำแหน่งก่อน ทำอะไร
ดาวรุ่งผีพุ่งใต้

ไม่ติดทำไม่ติดไม่ติด เหรอ
เป็นคนที่มีข่าวตลอดเวลาจริง
ข่าวแล้วทุกครั้งที่ออกเป็นข่าวก็จะต้องขึ้นหน้าหนึ่ง
มีไปเอานามสกุลคนตายมาใช้บ้างล่ะ
ล่าสุดผลงานการแสดงล่าสุด

ไปเช่าชุดลาตีใส่
กลับไปอะไรนะเอารถไม่ไปยืมรถมาแล้วเอาไปขายเรียบร้อยแล้วหรือยังไง

ถ้ามีการขายคือแปลว่าเปลี่ยนเปลี่ยนคันใหม่ค่ะ เปลี่ยนสปอร์ตคันใหม่

เช่าจริงค่ะร้านพี่ไอซ์ค่ะเพราะว่าเราออกงานทุกวันเราคงซื้อชุด
แล้วบางทีงานเนี่ยเรารู้วันนี้ แล้วก็พรุ่งนี้ต้องออกงานแล้วค่ะอืม

เพชรมาจี้นะ ดูได้ อันนี้สิบ จริง สิบ ขอดูหน่อยได้ไหม

เดี๋ยวนี้เหรอ ขี้หูไปเนี่ยนี่เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่ สิบสิบนะเดี๋ยวนี้พอร์ตหนึ่งพอร์ตหนึ่ง ประมาณ แสน ไม่ต้องใกล้หรอกคุณ คุณไอ้มา พินิจพิจารณาเพชรสิคะ โอเค แววเปล่า
ใช่ค่ะเป็น cushion ค่ะ อันนี้น้ำขาวกว่านู้นนะ น้ำขาวกว่าค่ะ อันนี้จะนัวนิดนึงค่ะ

สู้อันนี้ไม่ได้ ใช่ค่ะ อันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่คุณนายมา ใส่แว่นให้นางใส่แว่น ก็ เดี๋ยวนี้มันพอ

แสน กี่แสน

ประมาณเกือบเก้าล้านได้ห้าล้าน

พี่

หก เออนางบอกนางมีหก
หกกะหลัดเหรอ อ่า

ข่าวลืมกำพืชก็เยอะ เมื่อก่อนคุณ

ร่วมกับเขานะเขาบอก ไม่จริงนะคะ เออแล้วไปตีกันในห้องน้องห้องน้ำอะไรถึงขนาดนั้น

เขามีการเคลียร์ค่ะกับเราแต่ว่าเรายังไม่ได้

มีการเหมือนนัดเคลียร์อะไรอย่างนี้ค่ะแต่ว่ารายละเอียดยังบอกไม่ได้พี่หนุ่ม

ได้หรือยังว่าใครว่าใครผิดใครถูก ก็มัน
บอกไปแล้วว่าไม่ตบคือไม่ตบอะค่ะถ้าคนอย่าง
ถ้าตบก็คือบอกว่าตบค่ะ เราชัดเจน ต้องตบหนัก
นะพี่จะบอกให้นะเวลาตกเนี่ยให้คว่ำแหวนลง

เพราะว่าถ้าตบเนี่ยต้องมีรอยบ้างเพราะ

คุณรู้สึกยังไงกับฉายาดาวรุ่งผีพุ่งใต้ที่เรามอบให้

เขาอยู่นั่นเลขาเห็นไหมเห็นเลขาไหมเลขา

ชอบปัดมัสคาร่าสีม่วง

ตัวไม่ใหญ่ใหญ่ไม่เบาเลยนะ นางบล็อกนะ

ไม่ใช่เดี๋ยวจะขอถามนิดนึงคือ

ม่านฟ้าเนี่ยที่ดังขึ้นมาเนี่ย
มันก็จะมีข่าวแบบว่าอื้อเช้าต่างนานานู่นนี่นั่น

มีความรู้สึกว่ามันแบบว่าเสียใจไหม?
กับไอ้สิ่งที่มันแบบว่าเกิดขึ้นมา อืมตอน

แล้วก็งงว่าเป็นข่าวได้ยังไง
เพราะว่าข่าวมันค่อนข้างแรงมากนะคะ แล้วก็ ใช่ค่ะ คือโดย ส่วนใหญ่ เออดิ อยู่มาสามสี่สิบปีไม่เคยมีข่าว
แบบนี้แหละ โอ้ ตายเอานะไป โดยส่วนใหญ่จะเป็นข้อเป็นเป็น

หนูเสียใจ เสียใจค่ะตอนแรกครอบครัวค่อนข้างรับไม่
ทางอารมณ์มากขึ้น การตอบคำถามเพราะว่าต้องเจอกับพี่สื่อมวลชนทุกวันเลย แล้วก็ส่วนใหญ่จะถามคือข่าวข่าว เออ
ปากระเป๋ามาซ่อมกระเป๋าใช่ค่ะพี่ เป็นสปาเออเออติดต่อมาหน่อย
เออเดี๋ยวไปสปาเดี๋ยวก็ดูม่านฟ้าหล่อนรอดแล้ว
หล่อนมีสปากระเป๋าให้นางนี่เดี๋ยววันนี้หล่อนจะเป็นคนเลิศหล่อนจะเป็นคนดี
นางเก๋ไหมนางชุดเชิดนางใช้ได้ไหม

ส่กันนะ โอเคว่ะ
มาจนบัตรนี้ยังมีคนขุดคุยเรื่องคุณอยู่อีก

ตอนแรกหนูอาจจะมาเร็วไปหน่อย
อาจจะมีเพราะว่าเป็นข่าวกับดาราชายหลายๆคนที่อาจจะ
ไม่ใช่ดาราชายอย่างเดียว นักการเมืองการเมืองด้วย หญิงด้วยเหรอ

เลิกไปนานแล้วค่ะเลิกไปประมาณหลายปีแล้วค่ะ

ถามจริงรู้สึกยังไงเวลาที่แบบคนเขาเขามาคุยกับคุณแบบว่า
คุณข่าวไม่ดีข่าวอย่างนี้คุณรู้สึกแย่ไหม?
ตอนแรกรู้สึกแย่ค่ะ แต่ตอนนี้พอทุกอย่างมันคลี่คลายแล้วก็
ตามแคมเปญม่านฟ้าค่ะ ทุกคำถามมีคำตอบ นี่

นี่พี่อยากรู้จังเลยตอนนี้พี่เล่นละครกับแฟนเก่าของเธอ

ก็เลิกติดต่อกัน แล้วคุณบอกเขาว่ายังไงตอน น้องเขาอาจจะเด็กไปสำหรับเราอะไร อ๋อเหรอ

แต่รูปร่างดีซิกแพค
มันต้องมีความผู้ใหญ่เป็นผู้นำด้วยหลายอย่างค่ะ

ชอบคนอายุเยอะกว่า จริงๆชอบคนอายุเยอะกว่า
รุ่นไหนรุ่นพ่ออะไรอย่างนี้หรือว่าไง

ใช่ค่ะประมาณสัก สามสิบ อัพกำลังดีค่ะกำลัง ค่อยมี

เองอะโสดอยู่ จริงเหรอ เฮ้ยสวย ขนาด นี้นะ โสดอยู่ค่ะ โสด ตอนนี้ คนจีบเยอะ ไหมคนจีบเยอะไหมตอนนี้ กี่คนมีมีในใจยังที่จะเลือกไว้ ก็มีเข้ามา
ยังไม่มีในใจค่ะยังเปิดรับอยู่ค่ะ แต่หนูกำลังเลือกอยู่ตอนนี้หนูใช่ค่ะ
หนูจะทำสปากระเป๋าเห็นไหมล่ะหนูกำลังเลือกอยู่เราเป็นคนอื่น
หล่อนกำลังเลือกอยู่ใช่ไหมวะ สปากระเป๋าปุ๊บหนูกำลังเลือกอยู่
หนึ่งปีที่ผ่านมาข่าวเยอะเหลือเกินอยากจะบอกอะไรกับท่านผู้ชม
ก็ข่าวมันส่วนใหญ่มันออกมาในแง่ลบนะคะ แต่ว่าอยากให้รู้จักตัวตนบ้านจริง ๆ มากกว่า
เพราะว่าเราก็คือผู้หญิงทำงานคนหนึ่งแล้วก็เป็นคนตั้งใจทำมาหากินด้วย
ก็อยากให้มองในเรื่องธุรกิจมากกว่าเรื่องส่วนตัวนะคะ อืม หนูจะ
มีผลงานอะไรในวงการบันเทิงไหม เอ่อปีหน้ามันมีผลงานพรีเซนเตอร์ค่ะ

เออเลิศ

นะครับ ม่านฟ้า เป็นซีรีส์นางว่า

ม่หวย ไม่หวย สี่

ขอให้โชคดีในวันปีใหม่นะคะ
เอาละฮะนี่ก็คือความสนุกสนานเตรียมต้อนรับปีใหม่

แน่นอน พรุ่งนี้เรามาสนุกสนานกันอีกหนึ่งวันครับ
วันนี้ไปกันก่อนสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ